วัดท่านก็ออกกฎมาสิบข้อ เพื่อจัดระเบียบดวงวิญญาณที่อยู่ในวัด
อ่านี่มีมาอีกแล้วนะฮะ กฎระเบียบ ของวิญญาณที่อยู่ในวัดนะครับ
นี่เห็นไหม ดูหน่อยนะครับว่าสิบข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับ
หนึ่งต้องอยู่กันอย่างเป็นระเบียบสองห้ามขึ้นไปนั่งบนหลังคาเมน
หลังคาสารากุฏิพระก็ห้าม โบสถ์ด้วยก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวคนตกใจกลัว
นี่สามห้ามถอดหัวยื่นออกไปนอกวัดแสดงว่าถอดหัวยื่นในวัดได้
หรือยังไง ห้ามยื่นออกนอกวัดเดี๋ยวชาวบ้านตกใจ
สี่ห้ามรังแกวิญญาณรุ่นน้องที่มาใหม่ ห้าห้ามปรากฏตัวในภาพที่สยดสยอง
หก ห้ามแกล้งหลอกพระเนรและชาวบ้านที่อยู่ในวัด อ้าว ค่ะ
นอกวัดได้ ยุ่งละทีนี้อ่าหกนะฮะอ่าเจ็ดนะฮะเจ็ด
ห้ามปรากฏตัวในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่สวดอภิษฐรรมสวดมาติกาบังสุกุล
เขากำลังสวดศพกันอยู่ ปรากฏตัวไม่ได้ เดี๋ยวจะยุ่งนะฮะ อย่ามา
แปดนะครับ เมื่อชาปนกิจแล้ว กรุณาทำตามหน้าที่ของตัวเอง
หน้าที่อะไรนั่นน่ะสิ ต้องทำอะไรคะ เป็นวิญญาณต้องทำอะไรบ้าง
อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าชาปนกิจแล้วเราต้องทำหน้าที่อะไร
เรายังไม่ได้เป็นวิญญาณไม่รู้จริง เออติจะรู้ไหมเนี่ย เดี๋ยวว่างๆต้องไปถามติหน่อย
เก้านะครับถ้าคิดถึงกันก็ขอสามตัวตรง อันนี้ดี
เอาตรงด้วยนะ สิบถ้าขอสามตัวไม่ได้ขอสองตัวก็แล้วกัน
ไลน์นะครับที่จังหวัดยาลานะฮะหลายท่านที่สงสัยว่าอยู่ที่ไหนอย่างไร
เนี่ยนะครับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่จังหวัดยาลา
ตรวจสอบแล้วนะฮะป้ายนี้ติดอยู่ที่สาราชวางนุเคราะห์
วัดพุทธภูมิพระอารามหลวงในเขตเทศบาลนครยาลา
นี่ก็เลยไปถามท่านจ้าวาดวัดนะฮะพระครูวรพุทธาภิรักษ์นะครับ
ท่านเจ้าวาดท่านบอกว่าป้ายนี้ติดมาหนึ่งปีนะฮะ ก็ไปเห็นมาก่อนในโซเชียลนั่นแหละ
ค่ะเห็นแล้วก็สะดุดตา มุมหนึ่งก็ให้ข้อคิดให้คติเตือนใจนะครับ
ลองฟังท่านเจ้าวาดนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ
ในวัดเรามีการตั้ง ศาลาบำเพ็ญกุศลศพอยู่พอดี
ซึ่งเห็นข้อความนี้มันก็โดนใจว่าเออคนอ่านแล้วจะได้ขำนะ
ว่าเออวิญญาณที่อยู่ภายในวัดเนี่ย ที่มาอาศัยอย่าเที่ยว
แล้วก็ไปหามาให้แล้ว ค่ะคุณผู้ชมบอกโอ้เข้าทางภาพยนตร์ไทยสัปเหร่อ อ๋อ
กำลังรายได้ดีเลยนะ สามร้อยล้าน